เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลยนะคะในแวดวงการเมือง

เมื่อวานนี้คือ สิบเก้า กันยายน

พยายามที่จะบอกว่า สิบสอง ปีรัฐประหาร
ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วประเทศไทยบอบช้ำมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

และบอกว่าขออโหสิกรรมให้ทุกคนที่มากลั่นแกล้ง
ขอบคุณแฟนคลับที่คอยติดตามติดตามตัวเองมาตลอดเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะสื่อก็เอาข้อความนี่แหละไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ก็ใครล่ะที่ทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาสิบสองปีเนี่ยมันใครล่ะ

ก่อนที่จะมาปลองดองไปดูคดีความของตัวเองก่อนดีไหม
ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นคล้อยหลังไม่นานนะ
คุณทักษิณก็ทวิตกลับเลยค่ะทวิตเตอร์ตอบกลับเลยนะคะแหม
เสียงเนี่ยไม่อ่อนช้อยไม่นุ่มนวลเหมือนตอนที่มาเกาะโต๊ะ
ขอตำแหน่งพบทบเลยเนี่ย

วันนี้เราเล็งเราคอยติดตามนะคะ
ว่านักข่าวจะเอาประโยคนี้ไปถามลุงป้อม
ไปถามบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์หรือเปล่า
และในที่สุดสื่อก็ถามนะ แต่แต่แต่พลเอกประวิตร
ไม่ตอบเรื่องนี้นะ ใช้คำว่าพยายามพยายามถามดีกว่าไม่ตอบ เจอเจอสองทีก็ไม่ตอบอะไม่ ตอบ บอกว่าไม่เอาไม่เอานี่คือบรรยากาศ

ไปเป็นประธานมอบโฉนดที่ดินและทรัพย์สินคืน
ให้กับประชาชนในพื้นที่ สิบสอง ภาคอีสาน
พอไปถึงสื่อก็ไปถาม
จังหวะที่สื่อไปถามเนี่ยคุณผู้ชม
กาดของท่านก็พยายามกันนะ
กันท่านออกไปคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันก่อน
ค่ะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่พยายามถามพยายามถาม

กันไปเลยกันให้ออกจากพื้นที่ไปเลยนะคะ สรุปก็ไม่ได้ตอบค่ะ
ครั้งอีกครั้งหนึ่งเจออีกพลเอกประวิทย์ลงพื้นที่อีก
ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามคำถามเดิมเลย
เกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ชกมวยกันในอากาศการตอบโต้กันเนี่ยนะคะ
พลเอกประวิทย์คือยังไม่ทันได้ตอบเลย

ขออภัยค่ะเข้าห้องรับรองไปเลย

สรุปไม่ได้ตอบนะคะ ท่านรองค่ะขอขอเรื่องคุณทักษิณเลยค่ะ ท่านรองค่ะ เนี่ยค่ะนักข่าวก็พยายามถาม
ท่านรองค่ะขอเรื่องคุณนักกิจเลยค่ะ
พูดไม่ได้นะ ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องไปถามโฆษกกระทรวงกลาโหม ถ้าท่านไม่ตอบก็ต้องไปถามโฆษกใช่ไหมพลโทคงชีพตันค่ะ
ตระวานิชก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวันสองวันที่ผ่านมา
เป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมืองของนายทักษิณชินวัตรเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมสรุปแล้วพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะ

คนที่มาตอบโต้ดรทักษิณแทนนี่นะคะก็คือเพจ
มาเอาคืนคุณทักษิณนะคะก็คือเพจเปรี้ยงเพจนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะเกาะแข้งเกาะขามาเลยค่ะ

เปรี้ยงก็บอกว่าขี้ลืมจังต้องให้ลำเลิกความหลัง

ท่าทีพลเอกประวิทย์และน้ำเสียงขึงขัง
น่ากลัว จัง ไม่นุ่ม นวลอ่อนหวานเหมือน ตอนมาเกาะโต๊ะขอเป็นผบ.อันนี้ย้อนให้ฟังอืมทบ.เลยอันนี้ ดร.ค่ะ ดร.ทักษิณเขาทวิตนะ
พอคล้อยหลังค่ะคุณผู้ชมเพจเปรี้ยงเนี่ยเป็นภาพซ้ายมือนะ
แล้วมีข้อความบอกว่า ไม่นุ่มนวลเหมือนเกาะแข้งเกาะขาทหารเพื่อขอสัมปทานเลย
เป็นภาพที่ดรทักษิณค่ะ ไปพูดคุยไปจับมือกับพลเอกสุนทรคงสมพงศ์
อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดในยุคนั้นแล้วก็เป็นหัวหน้ารอสชคณะปฏิวัติด้วย
คือประมาณว่าไปขอทหารไปขอคณะปฏิวัติ ไปขอคณะรัฐประหาร เพื่อให้ได้สัมปทานดาวเทียม
ย้อนกลับไปยุคนั้นคุณผู้ชมปี สามสาม ดรทักษิณเนี่ยนะคะชนะการประมูลสัมปทานดาวเทียม
พอปีสามสี่มีการรัฐประหารโดยหัวหน้าคณะรัฐประหารในสมัยนั้นยุคนั้นก็คือพลเอกสุนทรคงสมพงศ์
ทีนี้เนี่ยว่ากันว่าก็กลัวแล้วค่ะพอทหารเข้ามาแบบนี้ก็กลัวว่าไอ้ที่มันประมูลไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้หรือเปล่า
ก็เลยมีภาพนี้เกิดขึ้นหลังจากนั้นปีสามหกดาวเทียมไทยคมหนึ่งก็ปล่อยเข้าไปบนท้องฟ้า
แล้วก็มีพลเอกสุนทรคงสมพงศ์ไปร่วมงานในวันเปิดด้วย
ก็เลยเชื่อมโยงกันก็เอามาลำเลิก

คุณทักษิณไปสะกิดต่อมความจำพลเอกประวิทย
ทีนี้ฝั่งลุงตู่เขาก็เอามั่งอะค่ะ

ก็พลโทคงชีพตันตระวานิชก็พูดถึงเพจเปรี้ยงเหมือนกันนะ
ก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่ากลุ่มนี้เป็นใคร

แต่ยืนยันว่าประชาชนตอนนี้ฉลาดขึ้น